ที่จังหวัดกระบี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์หรือว่าต้นฉำชาต้นใหญ่ ค่ะ อ๋อ ใหญ่
อายุกว่าแปดสิบปีหักโค้นลงมาทับบ้านประชาชนเจ็บหนึ่ง
แต่เชื่อไหมคะว่าสองผัวเมียรอดตายหุดหวิดนี่ค่ะ แรงนะ โอ้โฮ
นี่เป็นหนึ่งในสักประมาณห้าหลังที่ต้นฉำฉาเนี่ยมันพัดโค่นลงมาใส่บ้านเนี่ยนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมต้นกล้ามปูยักษ์หรือว่าต้นฉำชาเนี่ยโค้นใส่บ้านหลังนี้แหละ
เห็นไหมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้หมาเนี่ยต้องออกมาดูเลยนะ
คนก็ต้องออกมาดูว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ครับ

พอเจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบนะคะเข้าไปตรวจสอบพบว่า
บ้านเรือนของประชาชนเสียหายห้าหลังคาเรือน

โอ้โหแล้วดูรอบบริเวณบ้านนี่ต้นไม้รกทึบเลยนะ
ใช่นี่แหละค่ะเห็นไหมกิ่งก้านมันเนี่ยทับบ้านแบบนี้
ฟาดลงมาแบบนี้หลังคาไม่ต้องถามถึงนะฮะ
บ้านจ๋าหลังคาลาก่อนพังเป็นแถบเลยนะคะ

ไปพบนายเหียบอายุห้าสิบสามปีเจ็บค่ะ
นอนติดอยู่ในบ้านที่ถูกต้นไม้ล้มทับนะคะ
กู้ภัยก็เลยช่วยคนเจ็บออกมาก่อน
ไปพบว่านี่คุณเหียบเนี่ยมีบัตรแผลลักษณะคือ

ต้องรีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่
ส่วนคนที่รอดตายแบบบุดหวิดเลยนะคะ
ชื่อว่าคุณสิริชัยเครือหงษ์กับภรรยา
เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้บ้านเล็กที่ร้อยสามสิบสี่นะคะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนอนพักอยู่ในบ้าน

จู่ก็ได้ยินเสียงไม้หักเสียงดังสนั่นมาก
จากนั้นตัวบ้านสั่นทั้งหลังเลยค่ะ

เสียงไม้ล้มทับมาได้ยินเสียงดังมาก
ก็เลยพาภรรยารีบวิ่งออกมาจากตัวบ้านนะคะ

ก็เห็นต้นไม้คือทับบ้านซะแล้วนะคะ
เขาบอกว่าถือว่าโชคดีมากที่ออกมาได้ทัน
ถ้าไม่ทันเนี่ยเจ้าตัวบอกนะคิดว่าไม่น่ารอด
นอนหลับอยู่ในห้องครับแล้วมันมันแบบมันมีเสียงคล้ายเหมือนต้นไม้ฉีกอะไรอย่างเงี้ย อ่า อ่าประมาณนั้นแล้วครับแล้วก็แบบแล้วก็ตูมทีเดียวเลยโคมทีเดียวเลย เปรี้ยเปรี้ย เปรี้ยอะไรแบบนี้ โหดีไม่ลงไปในห้องนอนเลยนะ ใช่นี่อีกนิดเดียวเนี่ยมันแค่ปลายมันเป็นสุดแค่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ คนในพื้นที่แล้วก็บ้านที่

ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยลมมีไหมมี
แต่ก็ไม่ได้แรงมากถึงขั้นว่าจะทำให้
ต้นฉำชาต้นนี้มันโค้นลงมาได้แบบนี้นะคะ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่านะคะ
เนื่องจากว่าต้นนี้มันมีอายุเยอะ ครับ
ก็เลยทำให้เริ่มผูจากภายใน
เป็นเหตุให้หักโค้นลงมาทั้งต้นแบบนี้นะคะ
ทางเทศบาลเมืองกระบีบอกว่าเดี๋ยวจะรื้อถอนซากออกมา

เพื่อช่วยเหลือเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบต่อไปเนี่ย

ต้นไม้ที่มันต้นใหญ่อายุเยอะเนี่ย
มันก็อาจจะพังโค้นลงมาแบบนี้ได้
แล้วน่าห่วงคือเมื่อสักครู่เห็นฝ้าฝ้าเพดาน

นี่เดือดร้อนเลยนะคะอยู่ลำบากเลยนะ